ให้เป็นข่าวเช้าเสาร์อาทิตย์แต่เราก็มีการเมืองนะคุณผู้ชม
เพราะว่าต้องดูคนข้างหลังนี่

ท่านประธานวันนอร์ท่านก็บอกว่าเดี๋ยววันอังคาร
รับรองได้รู้ห้าโมงครึ่ง

เพราะว่าเขาจะเริ่มโหวตกันตอนประมาณบ่ายสามกัดฟันแล้วทั้งนี้

ตื่นมา ยี่สิบสอง ก็เปิดไทยรัฐแล้วเอารีโมทไปวางไกลๆที่อื่นเลย
ดูห้องข่าวดูข่าวเช้า ดู ข่าวเที่ยง ข่าวเที่ยง
แล้วไปดูข่าวเย็นเลยต่อนิวโชว์เลยเพราะว่าเด็ดแน่นอน
จะได้รู้กันว่า คุณเศรษ ฐาทวี สินเนี่ยจะ ถูกเสนอ ชื่อ และเป็นนายกคนที่สามสิบ หรือไม่ มาเสนออีกใน ที่ประชุม สภาที่ เคารพ กับผม นายมนั
แต่ ว่าที่แน่ คือไม่จำเป็น ต้อง ไปแสดงวิสัยทัศน์นะหน่วย พิทักษ์ สองร้อยสี่สิบสาม ครับ แสดงตนครับต่อครับ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ท่านประธานวันนอร์ครับนายวันมุธมัธนอมธาประธานรัฐสภา
ได้ออกหนังสือนัดประชุมสภาครั้งที่สี่สมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งก็คือวันอังคารหน้ายี่สิบสองสิงหาคม
เริ่ม สิบนาฬิกาครับ วาระสำคัญในสองเรื่องด่วนคือก็คือโหวตนายกนั่นแหละคุณผู้ชม
กับอีกอันหนึ่งก็คือการเสนอยกเลิกมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ที่พรรคก้าวไกลเนี่ยเสนอเข้ามา
ในการแก้ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย วิปสามฝ่ายเมื่อวานเขาประชุมร่วมกันก็มีมติกำหนดเวลาด้วยนะคุณผู้ชม
ในการอภิปรายทั้งหมดในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเนี่ยเขาจะกำหนดไว้ ห้า ชั่วโมง ให้สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยสองชั่วโมง
ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยสามชั่วโมงครับไม่เกินนี้และ คาดว่าจะลงมติตามที่พี่น้ำแข็งบอกก็คือ ค่ะ
บ่ายสาม บ่ายสามเริ่มลงมติเลยและเสร็จสิ้นภายใน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามกราฟิกทางขวานี้เลยคุณผู้ชมฮะ ก็น่าจะได้รู้ว่า อ่า
นายกคนที่สามสิบเนี่ยเราจะได้เห็นหรือไม่ท่านประธานวันนอร์บอก ส่วนคนที่จะถูกเสนอชื่อให้เป็นแคนดิเดตนายกไม่จำเป็นต้องแสดงวิสัยทัศน์ต่อที่ประชุมครับ
เกือบสามเดือนแล้วเราไม่มี นายกรัฐมนตรีที่จะมาบริหารประเทศซึ่งทำให้การบริหารต่างๆในเรื่องงบประมาณความเดือดร้อนของประชาชนรวมทั้ง กฎหมายที่จำเป็นจะเข้าสู่สภา
หรือกฎหมายที่ค้างๆอยู่ที่ต้องการให้รัฐบาลใหม่ยืนยัน ก็ทำไม่ได้ซึ่งมันใกล้จะครบกำหนด หกสิบ วันแล้วอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น จึงถือว่าวาระการเลือกนายกรัฐมนตรีเป็นเรื่องเร่งด่วน ที่จะต้องทำด้วยความรอบคอบและก็รวดเร็ว
ที่ไม่จำเป็นต้องแสดงวิสัยทัศน์ คือมันก็ไม่ได้มีอยู่ในทั้งรัฐธรรมนูญ
ทั้ง ข้อ บังคับของรัฐสภาไม่ได้ระบุเอา ไว้เรื่องนี้นะคะ ข้อ บังคับอ๋อ
ถ้ายังจำกันได้ปี หก สองใช่ ไหม เพื่อเช็คคอมพิ

นั่นก็ไม่ได้แสดงวิสัยทัศน์นะคุณผู้ชม สำหรับพลเอกประยุทธ์กับ คุณธนาธร ค่ะ ใช่ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะโดยมียติหนึ่ง
แต่ว่าตอนนั้นท่านประธานวันนอร์ท่านปิดประชุมไปก่อน
เรื่องนี้อาจารย์วันนอร์บอกว่าไม่สามารถจะนำมาทบทวนได้นะ
เรื่องยัตติเสนอชื่อนายกซ้ำก็คือคุณพิธาเนี่ย
ไม่สามารถนำมาทบทวนได้เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยจะเกิดปัญหาขึ้น
ว่าเมื่อรัฐสภามีมติอย่างใดอย่างหนึ่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้ว
ก็กลายเป็นว่าอ้าวอย่างนี้ต้องมาทบทวนกันตลอดเหรอ
มันก็จะเป็นปัญหาไม่จบไม่สิ้นไป
แต่ก็คือมันจะสอดคล้องกับที่สารรัฐธรรมนูล
ใช่ ไม่รับคำร้อง มีมติออกมาไม่รับคำร้อง